ไปดูเรื่องราวที่แบบว่าต้องขึ้นไปยังที่สูงเพื่อให้ได้สิ่งของที่มีค่ามากมาย
เล่นของสูงเออไม่ได้ไปจีบทรงจีบสาวแต่ประการใดแต่การเล่นของสูงครั้งนี้ทำเพื่อสิ่งสิ่งนี้
แต่มันก็ต้องเสี่ยงหน่อยล่ะครับ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยถ้าอยากได้
งที่อยู่สูง ยังไงจะขอลองดูสักที พลทหารไปทำอะไรมาไปมีเรื่องกับใครมา อุ้ยเปล่าครับไม่ได้มีเรื่องอะไรครับ ไปเก็บรังผึ้งครับ เฮ้ย อ้าว โอ้
เออได้น้ำผึ้งมาแล้วใช่ไหม นี่รังผึ้งเอามากินแบบนี้ อร่อยครับ ค่ะ กินด้วยความภูมิใจอีกใช่ไหมอร่อยแต่เคี้ยวไม่ค่อยถนัด ตาตาปิดไป ค่ะ ไม่ใช่แค่ตานะ
คือเอาจริงมันเสี่ยงครับกับการไปเก็บรังพึ่ง
แล้วยิ่งถ้าเป็นรังใหญ่นะโอ้โห บอกเลยมันเยอะพึ่ง
ต่อให้คุณแบบว่ามีความชำนาญนะเอาควันจากทูบใช่ไหมไปไล่ไล่มันอะ
บางทีมันก็ไปไม่หมดอะแล้วโดนต่อยมาอย่างเงี้ย
ก็บอกแบบนี้แล้วกันบางคนก็อาจจะมีความชำนาญ
เขาไปเก็บก็ว่ากันไปแต่บางคนเขาอาจจะแพ้ก็ได้
ต่อยขึ้นมานี่มันก็เป็นเรื่องใหญ่ได้เหมือนกัน
ก็ต้องบอกแบบนี้ว่าการไปเก็บรังพึ่งมันเสี่ยง

แต่ช่วงนี้ก็เก็บกันเยอะเพราะว่ามันใกล้น้ำพึ่งเดือน
ห้างไงเขาบอกเป็นน้ำผึ้งที่อร่อยแล้วก็หวานแล้วก็หอมอะไรประมาณเนี้ย
แล้วก็อาจจะเห็นข่าวแบบนี้เยอะหน่อยในช่วงปีเนาะคุณผู้ชม